ผู้เสียหายเธอเป็นนักศึกษาเรียนอยู่ชั้นปีที่สามนะฮะ
ผู้หญิงคนนี้เธอบอกว่าถูกตำรวจหลอกมอมเหล้า

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับเธอไปปรึกษาแล้ว
ขอความเป็นธรรมกับเพจสายใหม่ต้องรอด
ผู้ชายคนนี้ก็คือคุณอาชาญโอภาธนากูลครับผู้ร่วมก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดครับรับฟังเรื่อง
และดาบตำรวจคนนั้นอ้างตัวเป็นเจ้าของผับชื่อดัง
ย่านคลองหกอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี
แล้วพาหนูเข้าโรงแรมและขืนใจและถ่ายคลิปเอาไว้ข่มขู่หนู
วันนี้ตัวแทนเพจสายไหมต้องรอดเลยพาเธอไปแจ้งความที่สภ.คลองห้าครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีสอบถามเธอเล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อ สิบเจ็ด มีนาคม
นั่นคือวันที่เกิดเรื่อง เพื่อนเธอชวนไปเที่ยวที่ผับ
ผับที่เกิดเรื่องนั่นแหละฮะ เพื่อนชวนไปแล้วก็มีเพื่อนคนอื่นๆด้วย
ก็รวมแล้วประมาณสิบคน ดาบตำรวจคนนั้นอยู่กับแฟนสาว
ซึ่งเธอก็เห็นหน้าแล้วก็รู้จักรู้จักตั้งแต่ปีหนึ่งแล้ว ค่ะ
ตอนนั้นเขามาจีบเพื่อนชื่อมุก แล้วเพื่อนบอกว่า อืม
คนนี้เป็นตำรวจชุดสืบอยู่สภ.คลองห้า สักพักหนึ่ง
มันแปลกๆแล้วเพราะว่าดาบตำรวจนอหนูคนนั้นเนี่ย
มาขอไลน์เธอ มาตีสนิทกับเธอ
ค่ะ อ้าว ก็มากับแฟนไม่ใช่เหรอเนี่ยแล้วมันมาขอไลน์ฉันเนี่ย

ประมาณเที่ยงคืนครับกลุ่มเพื่อนคุยกันว่าเฮ้ยเดี๋ยวไปต่ออีกร้านหนึ่งก็แล้วกัน
ไปต่อร้านที่สองอยู่ย่านคลองห้าแต่ว่าแฟนแล้วก็เพื่อนของเธอไม่ไปด้วย
เธอก็มีแฟนแล้วเหมือนกันนะครับแฟนหนุ่มเธอไม่ไปละเพื่อนก็ไม่ไป
ก็เหลือแค่เธอกับมุกแล้วก็ตำรวจคนนั้นดาบตำรวจนอหนูนั่นแหละครับ
ก็นั่งเล่นกันอีกร้านหนึ่งได้สักชั่วโมงหนึ่ง
เธอบอกว่าอันนี้เมามากเลยจู่ๆเมาแล้วก็อยากจะขอตัวกลับ
แต่ว่าตำรวจคนนั้นบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวกลับไปเช็คอินร้านที่เขาเป็นเจ้าของอยู่ที่คลองหกก่อน
ไปถึงร้านครับดาบตำรวจนอนหนูก็ให้เพื่อนผู้หญิงของเธอที่นั่งอยู่ด้านหน้ารถเนี่ย
ลงก่อนเพื่อไปจองโต๊ะ นี่นะฮะ
คือโอ้โหมีหลายผับเลยนะคืนนั้นเนี่ยที่เขาไปกันเนี่ยนะฮะ
นี่ผับที่สองนะที่ไปกันบรรยากาศในวันนั้น ทีนี้อ้าวให้เพื่อนเนี่ยลงไปจองโต๊ะ
บนรถก็จะเหลือแค่เธอกับดาบตำรวจคนนั้นใช่ไหมครับเธอหลับอยู่เบาะหลัง
สักพักหนึ่ง ตำรวจคนนั้นเนี่ยมาปลุกให้เธอลงจากรถแล้วเธอก็จำไม่ได้ว่าเอ๊ะเธอถูกอุ้มไป
หรือว่าเดินไปเองแต่มารู้ตัวอีกที เธอถูกคล่อมอยู่บนเตียง โอ้โฮ
แล้วเธอไม่มีแรงขัดขืนด้วยตอนนั้นน่ะ ถ้าจำได้เธอบอกว่าเมามากตอนที่มาที่ร้านนี้
ถูกไหมฮะรู้สึกเมามากเลย เธอไม่มีแรงจะขัดขืนและเหมือนถูกใช้กำลัง
ข่มเหงด้วย จำได้ว่าแฟนเนี่ยพยายามที่จะเข้ามาช่วยเธอนะฮะเหมือนแฟนตามหาเธอ
จนเจอว่าเธออยู่ที่ไหนแฟนนุ่มพยายามจะมาช่วยแต่เข้าไปช่วยไม่ได้
จากนั้นเธอก็ถูกพาตัวไปที่โรงแรมแห่งที่สองครับ ดาบตำรวจนอนหนูพาเธอออกจากด้านหลังโรงแรม
แล้วก็พาไปเปลี่ยนรถที่สภ.คลองห้า โดยมีเพื่อนที่ชื่อมุกอะผู้หญิงคนนั้นนั่งรถไปด้วย
แล้วก็มีคนของโรงแรมอีกหนึ่งคนรวมแล้วเป็นสี่คน อยู่ในเหตุการณ์นั้นครับ
คือตอนนั้นโทรศัพท์ไม่ได้อยู่กับหนูเลยเพราะว่าตอนนั้นหนูเมามาก ใช่ค่ะแล้วก็มีแฟนมาช่วย มีแฟนมาช่วย
แล้วเหมือนกับว่ามีคนกันไม่ให้เจอแฟนด้วย แล้วก็ไม่ให้แฟนมาช่วยเรา
ที่แฟนมาช่วยเราได้ยินเสียงรู้สึกไหมครับว่ามีคนมาช่วยเรา
รู้สึกค่ะ ใช่แต่ว่ามีมีเหมือนเขาโทรให้ใครนี่แหละค่ะ มากันแฟนเราออกไปแล้วเจ้าเหมือนกับมีเจ้าของโรงแรมแล้วมีคนนอกมามาดันแฟนเราออกไปด้วย
แล้วเราออกจากโรงแรมแห่งนี้คือเป็นโรงแรมแห่งแรกใช่ไหมที่เราพูดถึงเนี่ย
พอออกมามาเจอเพื่อนตอนนั้นเราไม่บอกเล่าเหตุการณ์อะไรให้เพื่อนฟัง

เล่าว่าตอนที่ไปที่โรงแรมแห่งที่สองอะครับ
ดาบตำรวจนอนหนูเนี่ยถามว่าเฮ้ยแฟนมาได้ยังไงเนี่ย

แล้วมุกก็ถูกพาตัวไปกับลูกน้องอีกคนนึง
ทีนี้พอไปถึงโรงแรมเนี่ยสิ่งที่เธอเจอ
เธอเล่าว่าถูกใช้กำลังขืนใจเป็นครั้งที่สอง

เพราะอีกฝ่ายเขาอ้างว่าถ่ายคลิปวีดีโอเอาไว้

แล้วขอโทรศัพท์มือถือจากตำรวจคืน

ใช้จังหวะนั้นครับกดลบคลิปก่อน

แต่ยังไม่กล้าแจ้งความเพราะกลัว

สายใหม่ต้องรอดขอความช่วยเหลือครับ

แล้วสัญญาเนี่ยมันไปหยุดที่โรงแรมแห่งหนึ่ง

ก็ เลยตามไป จะไปหาครับ ค่ะ

นี่คือคือคนที่เป็นคู่ กรณี ใช่ไหม ฝ่ายหญิงเนี่ยแจ้งความ จับเขา

ประสานไปยังดาบตำรวจนอหนูคนนั้นแล้ว

ภาคเศษแปลว่ารับครึ่งแบ่งปฏิเสธครึ่งอย่างเงี้ยเหรอ
รับบ้างไม่รับบ้าง

แต่ก็มีส่วนที่ยังไม่รับอยู่เหมือนกันฮะ

อย่างละเอียดพรุ่งนี้ครับรวมถึงสอบปากคำ

แล้วก็ส่งตรวจร่างกายอันนี้คือสิ่งที่ทาง
ผู้กำกับการสภ.คลองห้าบอกนะครับ

คนนั้นเนี่ย อ้างตัวว่าเป็นเจ้าของผับ

เขาบอกว่าไม่ใช่

ก็จะดำเนินการทั้งทางอาญาและวินัยครับ

ไม่สามารถที่จะเบียดเบียนอะไรได้
แล้วก็ในส่วนของพยานเนี่ย

ทั้งกล้องวงจรปิดและพยานแวดล้อม
หวัดปทุมธานีทั้ง ตำรวจภูธรภาคหนึ่งก็ให้ความสนใจและ

ว่ามุกเนี่ยโดนสั่งให้ลงไปจองโต๊ะแล้วก็พาไปที่โรงแรม
โรงแรมแห่งแรกแล้วก็ถูกขืนใจ แล้วก็จุดที่เปลี่ยนรถที่
บอกว่ามาเปลี่ยนรถที่สภคลองห้าเนี่ยนะฮะแล้วพาไปที่
รีสอร์ทอีกแห่งตำรวจรวบรวมหลักฐานไว้หมดแล้วแล้วก็ไล่
เช็ควงจรปิด ผู้เสียหายบอกว่าระหว่างที่เขาแจ้งความเนี่ย
ดาบตำรวจนอนหนูพยายามติดต่อหาเธอตลอดเลยสลับกับให้คน
อื่นโทรมาคุยครับเธอก็เลยกังวล กลัวเรื่องความปลอดภัยเนี่ย
แหละฮะ ตอนนี้เห็นว่าดาบตำรวจนอหนูเนี่ยอยู่ระหว่างถูกเสนอ
ให้พักราชการไว้ก่อน และหากผู้เสียหายไม่สบายใจขอ
ความคุ้มครองความปลอดภัยจากตำรวจได้ครับ

และคำชี้แจงจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องฮะ